คุณผู้ชมคะมากันที่คณะหนึ่งในคณะกรรมการ
รายการร้องได้ยกกำลังซ่าอย่างพี่ตั๊กสิริพรดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่าพี่ตั๊กเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งคนที่คอยซัพพอร์ตเด็กนะคะ
ให้ความรู้เด็กให้ความสนุกสนานคลื้นเครงกับเด็กที่มาในรายการนะคะ
ที่สำคัญพี่ตั๊กเนี่ยชื่นชมนะที่เด็กเอาเงินรางวัลไปช่วยชุมชนตัวเอง
แต่ถ้าเจอเด็กซนพี่ตั๊กจะว่ายังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ คุณต้องฟาดฟันนะเด็กๆอะนะเด็กๆในเผลอๆนะทำดีกว่าผู้ใหญ่ด้วยนะบางทีเวลาเขาฟาดฟันกันด้วยเสียงเพลง เนี่ยบอกว่าเป็นเรียกว่าเป็นรายการที่ว่า เขาได้รางวัลมาเขาไปช่วยจังหวัดเขาด้วยนะ
ส่งเสริมให้น้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ให้น้องเก่งจะทำบุญกับมูลนิธิของป้าตั๊กก็ได้นะลูกนะ

กองทุนปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ไงจ๊ะ
พี่ตั๊กเข้าขากับเด็กได้ดีแล้ว

เขาเก่งด้วยแล้วก็เป็นจิตใจที่ดีด้วย ติดตามกันได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังจบรายการบันเทิงไทยรัฐเย็น เพราะฉะนั้นเปิดกันไปยาวๆเลย